คุณผู้ชมครับแม่ค้าไม้เก่าในจังหวัดอ่างทอง

เมื่อถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาท
ส่วนที่อุดรธานีเศรษฐินีวัย สี่สิบห้า ปีดวงมหาเห็งครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งรวมสิบห้าใบ
ได้เงินรางวัลไปเก้าสิบล้านบาท
แถมยังถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
อีก สี่สิบ ใบพ่วงไปด้วย
ดังนั้นช่วงนี้แหละครับผมจะพาคุณผู้ชม

หลังจากนี้โปรดเรียกดิฉัน
ว่าอาริยาปัญญาใสไม่ใช่อาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุล
คุณจะไปใช้นามสกุลเดียวกับเขาเลยล่ะฮะ
กับพี่วัลลีนะฮะพี่วัลลีปัญญาสายอายุ สี่สิบห้า ปี
บรรยากาศที่บ้านพี่วลีเป็นไปอย่างชื่นมื้น
โดยงานจัดขึ้นภายในบ้านพักตำบลหนองว่า
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนี้
โดยมีญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่าง

ซึ่งนอกจากนางวัลลีจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่๑

พี่สาวลีจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่๑
ประจำงวดวันที่๑พฤศจิกายน
หมายเลข หนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์ รวม สิบห้า ใบ
เป็นเงินรางวัล เก้าสิบ ล้านบาทหน่อแล้ว

คือเลขห้าแปดอีกสี่สิบใบ
เป็นเงินรางวัลอีก แปดหมื่น บาทด้วยนะครับ
คนจะรวยช่วยไม่ได้ไงคุณ

เคยแต่งงานกับนักธุรกิจสวิสเตอร์แลนด์

แต่ต่อมาครับสามีชาวต่างชาติ

มากกว่าลอตเตอรี่ที่ถูกในครั้งนี้อีกนะ
จากนั้นเธอได้แต่งงานใหม่กับคุณสุรการสุรรณกุลอายุ สามสิบแปด ปี
อยู่กินกันมา สาม ปีแล้ว แล้วก็ทำธุรกิจปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญ

ปกติแล้วทั้งคู่จะซื้อลอตเตอรี่งวดหนึ่งเป็นแสน
แสนถึงสามแสนบาท ซื้อไปเลยแบบนั้น จะชุดจะใบเดียวจะเดี่ยวเลย

ก่อนหน้านี้เคยถูกรางวัลแปดแสนบาทมาแล้ว
แต่ไม่ได้บอกต้นทุนนะว่าซื้อไปเท่าไหร่นะฮะ

ส่วนครั้งนี้ได้ซื้อเลขแปดสี่ศูนย์มา

ติดตามข่าวสารบ้านเมืองแล้วก็ดูอุบัติเหตุ
เรื่องของอุบัติเหตุรถตู้ที่เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรไง
ไฟลุกไหม้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ

เลขทะเบียนเลขท้ายของรถตู้แปดสี่ศูนย์
ก็เลยซื้อตามทะเบียนรถตู้นั่นแหละครับ

ก็เลยซื้อตามแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเดินทางลงบันทึกประจำวัน

แล้วเดี๋ยวจะรีบไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

อุตส่าห์จะไปต้อนรับที่กองสลากซะหน่อย
ไม่ได้แล้วแหละเอามาดูอีกที่หนึ่งบ้างนะคะคุณผู้ชม
ก็คือที่อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
นางจวนการหารอายุ ห้าสิบหก ปี พร้อมกับญาติญาติ
แล้วก็มีหลานสาวตัวน้อยด้วยนะวัยสองขวบ
ไปกันหมดเลยค่ะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
เพราะว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถูกสองใบสิบสองล้านบาทนะคะ
โดยนางจวนก็บอกว่าหลานสาวชื่อว่าน้องไข่มุก

ตอนนั้นเนี่ยเดินจูงน้องไข่มุกไปซื้อลอตเตอรี่
ที่วัดพระแท่นที่อุดรธานี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ตอนที่ไปถึงเนี่ยนะตอนนั้น
ญาติญาติเขาเหมารถตู้ไงไปเดินสายทำบุญกัน
แล้วหลานก็ชี้แล้วเลยถูกรางวัล
เงินรางวัลที่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะแบ่งเอาไว้ทำบุญต่อ
แล้วก็จะไปใช้หนี้สินให้กับลูก
รวมถึงจะเก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับหลานทั้งสองคน
แล้วดูสิบอกว่าจะปลดหนี้ให้กับน้องสามีด้วย

แม่จวนกาดหารนะฮะแม่

เอาไปดูเศรษฐีใหม่อีกรายในอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
ก็คือแม่สุมาลีแจ่มกระจ่างอายุห้าสิบสามปี
เป็นแม่ค้าไม้เก่านะครับซึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
รวม สี่ ใบเป็นเงินคุณบวกลบคูณหาร ยี่สิบสี่ ล้านบาท
โดยคุณแม่สุมาลีนะฮะเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันก่อนฝันถึงพ่อที่ล่วงลับไปแล้ว
นอนอยู่ภายในโรงศพสีทองสวยงามอร่าม
จึงหาซื้อเลขเจ็ดสิบสี่ตามอายุของพ่อ
แต่ปรากฏว่าหาซื้อเลขเจ็ดสี่ไม่ได้เลย
มีแต่เลขท้าย แปดสี่ศูนย์ อยู่ สี่ ใบ
ก็เลยเอา แปดสี่ศูนย์ นี่แหละ สี่ใบเลย เหมาหมดเลย
ปรากฏว่าพอมาตรวจรางวัลเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้เห็นกันชัดเลย
รางวัลที่หนึ่งตกเป็นของเธอครับ
ซึ่งเงินรางวัลที่ได้นะฮะจะแบ่งไปทำบุญแล้วก็แบ่งให้ลูกหลาน
รวมทั้งเก็บไว้ใช้ยามแก่ชรา
ส่วนกิจการโรงไม้เก่าก็ยังจะเปิดให้บริการตามปกติ
เพื่อเป็นการหาเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับ
ปิดท้ายกันอีกสักที่หนึ่งให้เราได้อิจฉากันเล่นนะครับ
ที่อำเภอขวาวสินรินนะครับ

ก็มีเศรษฐีใหม่อย่างนางสาวจิตราพรพุ่มแดงอายุ สามสิบห้า ปี

ซึ่งบอกเพียงว่าหาซื้อสลากเลขท้าย สี่สิบ หวังลุ้นแค่เลขท้าย สอง ตัวเท่านั้น
และเมื่อประกาศผลรางวัลเธอก็ยังไม่ทราบเลย
กระทั่งญาตินำสลากไปตรวจให้
จึงรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ไปหนึ่งใบนะครับ
ใบเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นหกล้านบาทก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้
เป็นหลักฐานนะครับที่สถานีตำรวจในพื้นที่ครับ

จะถูกรางวัลเล็กรางวัลใหญ่

มีเราทั้งสองคนเป็นเพื่อนนะคะ